มีพ่อค้าขายลอตเตอรี่คนหนึ่งนะคะที่จังหวัดเลย

เพราะว่าเลื่อนออกรางวัลไปเป็นสิบหกพฤษภาคม

ไซต์เราไม่ทิ้งกันกะว่าได้เงินเยียวยา
เบียนไปอ้าวได้รับข้อความตอบกลับมาว่าไม่ได้รับเงินนะเพราะคุณเป็นเกษตรกร ทีนี้เขาบอก อืม

นายพรทิพย์ชื่นชมอายุสี่สิบหกค่ะเป็นชาวบ้านภูป่าไผ่หมู่หก
ตำบลโนนป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะคะเป็นผู้ค้าลอตเตอรี่โพสต์คลิปนี้เอาไว้
ว่าเผาลอตเตอรี่ทิ้งมันซะเลยแล้วก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เพราะว่าหลังเกิดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าขายลอตเตอรี่ก็ไม่ค่อยได้
ถ้าฟังตามคลิปเนี่ยบอกว่าขายเท่าไหร่นะสี่วันได้สองร้อยอะ
วันล่าสุดเนี่ยออกขายได้แค่สองร้อยบาท แล้วก็ลงทุนไปเป็นแสนแสน
ช่วงนี้คนเขาก็ไม่ได้อยากจะซื้อกันเพราะว่าโอ้โหกว่าจะออกสลากก็เท่าไหร่สิบหกพฤษภา
ใช่ก็เลยขายไม่ได้เลยแล้วก็ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ
กะว่าจะได้รับเงินเยียวยาห้าพันบาทสามเดือนอ้าว ก็ได้รับข้อความตอบกลับมาว่าไม่ได้เงินนะ
เพราะเป็นเกษตรกร ก็เลยยิ่งเครียดหนักนะคะก็เลยเอาลอตเตอรี่ไปเทแล้วจุดไฟเผาแบบนั้นซะเลย ครับ
บอกว่าโอ้โหตอนนี้นะก็ต้องไปแบบดักปลาจับปลากินประทังชีวิต
ตเตอรี่มันขายไม่ได้เขาบอกว่าหมดไปเป็นแสนแสนนะคะ
พอเผาเสร็จมาดูลอตเตอรี่ที่เผาไปเรียบร้อยเหลือสามใบ
นี่ค่ะเหลืออยู่สามใบหยิบมาดู

ใช่จริงแล้วก็น่าจะเก็บเอาไว้ก่อนเผื่อลุ้นรางวัล
หรือไม่ก็เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาสลากจะออกเดี๋ยวคนเขาก็กลับมาซื้อใช่ไหม
ไงอาจจะต้องอดทนอีกนิดนึงอะเนาะ
มันคือทุนที่จมอยู่ยังหายไม่ออกตอนนี้
แล้วเขาบอกว่าทุนที่จมไปแบบนี้เป็นหลายแสนนะ

คุณลุงคุณพี่พรทิพย์คนนี้บอกอะค่ะ ครับ เหลืออยู่สิบแปดล้านพี่น้องเอ้ยเนี่ยความมัวหัวไผ่
กว่าพี่น้อง เออเหลืออยู่สิบแปดล้านกันบ่
สุดท้ายก็เลยบอกว่าโมโหอะแต่อย่าเรียนแบบนะ
อ้างว่าสูญเงินไปที่ลงทุนสามแสน
เหลือลอตเตอรี่อยู่สามใบถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็เท่าไหร่

ที่แกบอกถ้าถูกนะใบละหกล้าน

พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปนะคะก็มีเสียงสะท้อนออกมาสองมุมนะคะ
มุมหนึ่งก็บอกว่าอุ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่เผาลอตเตอรี่ของตัวเองขนาดนี้
แล้วก็มันไม่น่าจะถึงสามแสนบาทตามที่พูดเอาไว้ในคลิป
หรือว่าเป็นลอตเตอรี่เก่างวดเดิมเก่าอะค่ะ

เป็นการเอามาเผาเพื่อแบบประชดหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นงวดที่กำลังจะออกรางวัลสิบหกพฤษภาคม

เพราะว่าในคลิปไม่เห็นว่าเป็นลอตเตอรี่ประจำงวดไหนนะคะ

อีกมุมนึงก็บอกว่า โอ้โหเขาคงทนไม่ไหวจริงแหละคงอัดอั้นตันใจจริง
คงลำบากมากจริงน่าเห็นใจมากนะขายลอตเตอรี่ก็ไม่ได้
ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันก็ไม่ได้เงินอีก
เขาบอกว่าครอบครัวเขาเนี่ยทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกเขยด้วยมีอาชีพขายลอตเตอรี่
ก็ขายมานานกว่าสี่ปีแล้วเรื่องคลิปทำไปจริงทำเพราะต้องการประชดรัฐบาล
อันนี้เขาบอกอย่างนี้นะคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าครอบครัวเขาลงทุนไปซื้อลอตเตอรี่มาขายสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกสาม
แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนออกรางวัลไปเป็นสิบหกพฤษภาคมสองห้าหก
ขายก็ขายไม่ได้เงินที่เอาไปซื้อสลากมาเนี่ยที่ได้โคต้ามาเนี่ยก็ไปกู้ในทุนมาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย
เพราะฉะนั้นมันก็จมอยู่ในสลากที่ยังขายไม่ได้ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันก็ไม่ได้เงิน
บอกว่าเขาเป็นเกษตรกรทั้งที่เขามีอาชีพขายลอตเตอรี่
ออกไปขายลอตเตอรี่นอกพื้นที่สี่วันขายได้สองใบได้เงินมาสองร้อย
บางพื้นที่ก็เข้าไปขายไม่ได้ก็เกิดความเครียดก็เลยเผาฮะ
มีอยู่สามร้อยกว่าใบเนี่ยก็เลยเผาไปนะครับแต่ทีนี้พอเราลองเปรียบเทียบดูนะครับ
หากนายพรทิพย์บอกว่าเขาเผาไปสามร้อยใบนะถ้าใบละแปดสิบบาทตามราคาขายนะ
แต่ว่าที่ได้ต้นทุนมาไม่รู้เขาได้มาเท่าไหร่นะขายแปดสิบเนี่ยสามร้อยใบเท่ากับว่าเขาสูญเงินไปสองหมื่นสี่พันบาท
ลงทะเบียนเยียวยาที่บอกว่าไม่ได้หากไปอุทธรณ์แล้วได้นะ ได้เดือนละห้าพัน สามเดือนก็คือได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน
เท่ากับว่านี่ยังขาดทุนนะ ขาดทุนไปเกือบหมื่นนะฮะ
มันเจ๊งไปเบิดอะครับลอตเตอรี่ก็ขายบ่ได้ไปขายก็บ่ได้ลง ไอ้เงินรัฐบาลก็บ่ได้เงินห้าพันก็บ่ได้
จังไดก็บ่ได้ ติงไปจังไดก็บ่ได้ร้านค้าลูกหลานกับบ่มีสิกินหรอกครับเจ้านะ
ร้านค้าก็สิเจ๊งไปแล้วเป็นหนี้เขา เป็นหลายแสนแล้วเดี๋ยวนะครับยอดลอตเตอรี่นะ
หาทางซอยผมเนี่ยนะเงินห้าพันน้ำไหนสิได้เอกอะครับ